ต่อกันที่การแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติ
หรือว่าสุพรรณบุรีเกมนะคะ
จะพาไปชมเรื่องราวของนักกีฬาดาวรุ่งค่ะ

ที่สามารถคว้าแชมป์ได้ถึงเจ็ดครั้ง
จากการลงแข่งขันแปดครั้ง

น้องน้ำพึ่งมนศิชาธารารัตนากุล

เรียกได้ว่าเป็นความหวังของวงการคาราเต้โดไทย

หรือคาตะในรุ่นอายุ สิบสี่ถึงสิบแปด ปีหญิง
เป็นว่าที่นิสิตมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
เอาชนะคู่แข่งแบบเป็นเอกฉันท์ตั้งแต่รอบแรก

ก่อนคว้าเหรียญทองกีฬาเยาวชนแห่งชาติสมัยที่ เจ็ด

ก่อนข้ามรุ่นไปแข่งกีฬาแห่งชาติ
และต้องประมือกับนักกีฬารุ่นพี่ที่มีประสบการณ์

เล่าให้ฟังว่าเดิมทีลูกสาวเลือกวิชาดนตรีไทย

แต่ไปไปมากลับมาขอให้คุณแม่ซื้อชุดคาราเต้โดให้
เพราะเธอรู้สึกหลงไหลกับกีฬาชนิดนี้แบบไม่รู้ตัว
ส่วนน้องน้ำพึ่งซึ่งปัจจุบันเป็นเยาวชนทีมชาติ
ของสมาคมคาราเต้โดแห่งประเทศไทย
บอกว่าเป้าหมายใหญ่ของเธอคือติดทีมชาติ
แข่งขันกีฬาซีเกมปีหน้าที่มาเลเซีย
และความฝันสูงสุดคือเข้าร่วมโอลิมปิกเกม
ซึ่งคาราเต้โดจะถูกบรรจุชิงชัยเหรียญทอง
ในปี สองพันยี่สิบ ที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น
นอกจากนี้น้องน้ำพึ่งยังฝากถึงนักคาราเต้โดรุ่นน้อง
ประโยคที่สร้างแรงบันดาลใจด้วยว่า

เหมือนการเรียนบางคนอาจจะถนัดด้านเรียน
ก็ให้เรียนให้เต็มที่บางคนอาจจะชอบกีฬา
คือถ้าชอบอะไรก็อยากจะให้คุณพ่อคุณแม่
สนับสนุนในตัวตรงนั้นเขาอาจจะทำได้ดีกว่า
ที่พ่อแม่เลือกให้ค่ะ
ไกรสอนเกตสมทีมข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากจังหวัดสุพรรณบุรีครับ